มีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ คนร้ายขโมยชุดชั้นในในพื้นที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะ
เจ้าทุกข์บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกถูกขโมยชุดชั้นในมาสามครั้งแล้ว
ตอนนี้อยู่อย่างหวาดภาวะนะคะกลัวเหตุร้ายจะเกิดขึ้น
อยากจะให้เจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
นี่แหละค่ะที่เราวงกลมสีแดงเอาไว้เป็นภาพคนร้ายขณะก่อเหตุนะคะ
เป็นผู้ชายวัยกลางคนใส่เสื้อคลุมสีขาวกางเกงขายาวสีดำ
ก็ลักษณะเดินวนเวียนไปวนเวียนมาบริเวณหน้าห้องเช่าค่ะ
แล้วก็เดินไปที่ราวตากผ้าที่มีเสือผ้ามีชุดชั้นในของผู้หญิงตากเอาไว้
จากนั้นคนร้ายเดินกลับไปที่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ด้านนอก
หยิบถุงพลาสติกแล้วก็วนกลับไปไปหยิบชุดชั้นในที่แขวนอยู่ในราวตากผ้าเนี่ย
ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เดินหลบหนีไปแบบใจเย็นนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปยังหญิงสาวที่โพสต์คลิปนี้
แล้วก็เป็นเจ้าของห้องที่ถูกคนร้ายขโมยชุดชั้นในนะคะ
หญิงสาวคนนี้ก็บอกว่าภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณตีสอง
คืนวันอังคารที่ผ่านมาบริเวณหน้าห้องเช่าไม่มีเลขที่
ภายในซอยบางทองอำเภอกระทู้คนร้ายเขา